ก่อนหน้านี้หลายคนตกอกตกใจนะคะหลังจากที่มีการแชร์ในโลกโซเชียล
สำหรับบทความที่คุณชมพู่ได้ให้สัมภาษณ์ในนิตยสารเล่มดังเล่มหนึ่ง
ถึงกับเรื่องของการสูญเสียลูกน้อยในท้องไปนั่นเองค่ะ
ล่าสุดเธอออกมาเปิดใจเรื่องนี้เป็นครั้งแรกด้วยค่ะ
หลังจากที่นิตยสารแฮมเบอร์เกอร์ค่ะได้ตีพิมพ์บทความให้สัมภาษณ์ของซุปตาสาวชมพู่อารยา
เกี่ยวกับเรื่องราวของการใช้ชีวิตในวงการบันเทิง
รวมทั้งประเด็นที่เธอนั้นขอถอนตัวจากละครเรื่องหนึ่ง
โดยมีประโยคสำคัญที่ว่าสาเหตุเป็นเพราะว่าตอนนั้นเธอตั้งท้องค่ะ
แต่ก็ต้องเจอกับเรื่องน่าเศร้าเนื่องจากว่าน้องนั้นได้หลุดไป
ซึ่งนางเอกสาวก็ยอมรับนะคะว่าเป็นความรู้สึกที่ช็อกมาก
เนื่องจากว่าตัวเธอเองและสามีตั้งความหวังกับการมีทายาท
ซึ่งเมื่อบทความดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกมาในโลกโซเชียลค่ะ
ก็มีแฟนเข้ามาให้กำลังใจเธอเป็นจำนวนมาก
ล่าสุดนะคะชมพู่เองก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว
อยากให้มันผ่านไปไม่ขอพูดถึงซ้ำอีกค่ะ
ส่วนตัวเธอเองและสามีตอนนี้สภาพจิตใจดีขึ้นมากแล้วนะคะ
ซึ่งก็ยังไม่พับแพลนการมีทายาทค่ะ
โดยมองว่าหากว่าในอนาคตตัวเธอนั้นตั้งคัน
ก็ยังจะสามารถทำงานในวงการบันเทิงต่อไปได้
แต่อาจจะต้องเปลี่ยนรูปแบบและพยายามจัดสรรเวลาส่วนใหญ่

ชมอยากพูดถึงเลยอะ

พอเวลามันผ่านไปเราก็สบายใจขึ้น
แต่ว่าเราก็ไม่ได้อยากจะรีพีชซ้ำอะไรอย่างนี้

เราก็เข้มแข็งทั้งคู่ค่ะ
ก็มีกำลังใจกันทั้งคู่ก็เดินหน้า

จริงชมว่ามันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นได้มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
เรื่องแบบนี้มันชมว่ามันก็เป็นเรื่องของพรมลิขิตด้วย
เรื่องของเวลาที่เหมาะสมอะไรอย่างนี้
ชมว่า ทุกอย่างทั้งธรรมชาติโชคชะตาอะไรอย่างนี้
ทุกอย่างเขาจะจัดสรรเวลา
แล้วก็จัดสรรทุกอย่างให้มันมาในเวลาที่มันใช่แล้วก็เหมาะสมที่สุด
ก็มีผู้หญิงท้องเยอะแยะที่ทำงานกันจนแบบ
เดือนแปดกว่าจนคลอดอะไรอย่างนี้
เราก็พูดมาตั้งนานแล้วว่าโอเคเราอาจจะต้องแบบโฟกัสเรื่องครอบครัวมากขึ้น
แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าจะหายไปเลย
แต่ว่าปีนี้อาจจะเป็นปีที่เราตั้งใจว่าเราจะจัดสรรเวลาให้มันแบบว่าลงตัวมากขึ้นจริง
ริง ๆ ตอนนี้เราก็มองมองแต่อนาคตมากกว่าอย่างเงี้ยก็เนาะ ปีใหม่ Happy New Year โอเค เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเรา
ไทยรัฐทีวีนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเลยค่ะ กดเลย
แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ อีกต่อไป